ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้เจอกับพี่เต๋อเชิญยิ้ม
ก็พูดคุยกันเนาะว่าเออช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
วิถีชีวิตทำมาหากินตอนนี้ทำมาหากินอะไร
พี่เต๋อบอกกับเรานะคะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
หลายงานในวงการที่ทำอยู่มันก็ถูกพักงานไปเลย

คือเมื่อก่อนเนี่ยเรายังเห็นพี่เต๋อถ่ายซิกคงซิกคอมอะไรแบบนี้

ใช่ค่ะรวมไปถึงเงินทองที่เคยเก็บมาตั้งแต่ตอนที่ดัง
ก็นำเอามาใช้จนหมดเกลี้ยงค่ะพี่แจ๊
คือรายได้ที่มีอยู่เอาออกมาใช้หมดเลยตอนนี้
ทุกวันนี้งานในวงการบันเทิงไม่มีแล้วนะคะ
แต่ถามว่าพี่เต๋อแล้วพี่เต๋อยึดติดไหมว่าจะต้องเป็นดารา
เต๋อแกก็บอกว่าผมก็เข้าใจในวัฒจักรของวงการบันเทิง
แต่ก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยยังคิดถึงงาน
คือยังอยากทำงานแสดงอยู่ตลอด
เลือดนักแสดงเนี่ยมันอยู่ในตัว
ถ้าเกิดว่ามีผู้จัดท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่เต๋อเชิญยิ้มได้นะคะ
ตอนนั้นงานที่เรามีมันอะไรที่มันหายไปบ้างตอนก่อนจะจบโควิด ตอนนั้นเรามีละครเยอะหนูจำได้ ใช่ไหม มีซิทคอมมีอะไร นู่นนั่น เออถ่ายละครครับใช่ ละครมีซิท คอมครับ ครับผมมีซิทคอมมีอะไรมันก็พอโควิดปุ๊บก็หายไปอายุเราไม่อยู่แค่นี้นะมันก็ หน้าตาก็แก่ลงตามอายุใช่ป่ะ ทีนี้เขาจะให้ เออ
ไปเล่นเป็น ตำรวจตำรวจโอ้โหมันเล่นไม่ได้แล้วครับมันอ้วนมันอะไรอย่างนี้ ผมไม่ใช่ศิลปินนะครับผมเป็นนักแสดง

อยากจะไปทำสิ่งที่เราเคยทำมาเมื่อก่อนอีกนะครับ

ยิ่งกว่าในสายเลือดในกระดูกเลยครับใช่ไหมครับ

อยู่หรือมีมีบ้าง
ได้ยินเสียงไหม เงียบกริบ

เป็นไรเพราะมันเป็นช่วงจังหวะของของชีวิตของน้องเขาครับ
ครับผมเพราะเมื่อก่อนเราก็เคยจุดอย่างเขา
ตอนนี้ก็มันมันเป็นวัฏจักรมันหมุนเวียนครับ

สู้นะคะพี่เต๋อแต่ว่าแกก็ยังมีมุกนะ

คือคือมุกแกเป็นธรรมชาติมากเลยนะ
คือมุกตลกเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดมันอยู่ในกระดูก